ตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่พอพาที่นี่

สวัสดีในวันแห่งความหวัง

เราจะได้เจอกันในวันที่ตรงแบบนี้

เดี๋ยววันนี้หมอไก่
หมอไก่วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอะไรเรื่องของดวงชะตาเหรอ เรื่องของความโชคดีเหรอ อะ ใช่อะใช่ค่ะนะคะ
เชื่อว่าหลายคนนะคะในวันนี้จะหวังในเรื่องของพวกลาภจากการเสี่ยงดวงลาภ ลอยลาภลอยแหละ
แต่แน่นอนว่าลาบจากการทำงานเนี่ยมันมั่นคงมากที่สุด
จริงเพราะฉะนั้นเราจะมาพูดถึงเรื่องของดวงที่ราศีที่ดวงเดียวเรื่องของการงานเลยดีไหมคะ

ราศีแรกนะคะที่ดวงดีในเรื่องของการงานมากนะคะนั่นก็คือชาวราศีพฤษภค่ะ

ใช่ค่ะสำหรับชาวราศีพฤกษกนะคะเรียกได้ว่าในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้
ดวงชะตาเนี่ยดีใช้ได้เลยนะ
โดยเฉพาะในเรื่องของการงานนะคะ
แม้ว่าชาวราศีพฤกษกเองเนี่ยจะต้องเจอในเรื่องของความวุ่นวายในเรื่องของการงาน
เพราะว่าในช่วงปลายเดือนโดยเฉพาะปลายเดือนนะ

ปลายเดือนเนี่ยเขาเรียกว่าจะมีปรากฏการณ์สำคัญนะคะ

ใช่ค่ะที่ตรงกับวันวิสาขบูชาด้วยนะคะ

แต่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตแบบขยายอีกทีหนึ่ง
แต่ตอนนี้บอกก่อนนะคะว่าในช่วงปลายเดือนจะมีความวุ่นวาย

แต่ความสำเร็จก็จัดเต็มเช่นเดียวกัน
นี่จัดเต็มเลยคือถึงแม้งานหนักแต่คุณสำเร็จแน่นอน
ใช่เลยนะคะถ้าสมมุติว่าชาวราศีพฤกษกนะคะ
คิดหวังอะไรแล้วคือไม่ได้ปล่อยให้มันลอยอยู่ในหัวสมองอย่างเดียว

ลงมือทำด้วยก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้
ยอด สุดยอดเลยอันนี้สำหรับราศีพฤศพนะคะ
ก็คือถือว่าในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้
ดวงคุณมาแรงในเรื่องของ การงานแน่นอน นะคะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งราศีค่ะดวงงานปั้งก็คือ
ชาวราศีกรกฎค่ะ ราศีกรกฎ
ใช่เลยค่ะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ
ช่วงที่ผ่านมาอาจจะรู้สึกน้อยอกน้อยใจชีวิตของตัวเอง
อาจจะรู้สึกติ๊งนองนอยกับชีวิต
ใช่ค่ะนะคะเพราะว่าชาวราศีกรกฎนะคะ
ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนกับแบบตั้งใจทำงานมาเยอะ
ลงทุนเต็มที่ทำงานเต็มที่เหนื่อยเต็มที่
แต่ผลลัพธ์มันไม่ได้ดั่งใจหวัง
ใช่เหมือนปลูกต้นมะม่วงแต่ว่าได้ต้นมะเขือ
อย่างนี้ก็ไปกินกับปลาเผาอร่อยดี

ใช่เลยค่ะเหมือนกับช่วงที่ผ่านมาก็คือลงมือเต็มที่
แต่ว่าผลลัพธ์มันไม่ได้ดั่งใจเลยนะคะ

เดือนนี้เขาเรียกว่าเป็นราศีดาวรุ่งนะคะ

ใช่เลยค่ะดวงชะตาดีขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องของการงาน
มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะคะ
เขาเรียกว่าเหมือนกับแบบหนทางชีวิตมันลาบลื่นนะคะ

ก็คือทำอะไรมันก็แบบประสบความสำเร็จได้ง่าย
ไม่ต้องเจอกับอุปสรรคเหมือนที่ผ่านมา

แบบนี้เนี่ยก็ยินดีด้วยกับราศีกรกฎนะจ๊ะ
ถูกต้องค่ะส่วนอีกหนึ่งราศีที่ดวงงานปั้งก็คือ

เรียกได้ว่าดวงการงานเนี่ยก้าวหน้ามาก

ใช่ค่ะดวงการงานดีมากเลยนะคะ

ใช่ คือการงานของเขาเนี่ยมีความที่แบบโดดเด่นมากขึ้นจะทำอะไรเนี่ย เพราะอะไรคะ
เขาเรียกว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากขึ้น
ก็คือแบบว่าไม่ได้ยากไม่ได้ลำบากเหมือนที่ผ่านมานะคะ

งานหนักและงานเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงการโดนเลื่อนนัดการ
อาจจะได้รับผิดชอบงานใหม่การโยกย้ายอะไรอย่างเงี้ย

ใช่ค่ะใช่ค่ะก็คือเหมือนกับว่าเราต้องเตรียมตัวไว้ก่อนให้พร้อม
เวลาที่มีการเปลี่ยนแปลงมาปุ๊บเนี่ยเราก็พร้อมที่จะลงมือทำได้
พูดง่ายก็คือเตรียมตัวให้พร้อมรับกับทุก

ตบมือด้วย ค่ะแหมปรบมือจริงๆ คือ สามราศีเนี้ยดวงงานของคุณเนี่ยจะปังมาก ขอบคุณนะครับนานๆจะมา
ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ แต่สำหรับราศีอื่นๆที่บอกว่า ใช่ค่ะ
อ้าแล้วฉันไม่ไปฉันจะทำยังไงช่วงนี้จะไปมูที่ไหนก็ไม่ได้ต้องอยู่บ้าน
น้องตองราศีกุมผมราศีเมทุนร้องไห้ครับ
คะทำยังไงดีคะอยู่บ้านแล้วเราจะมูได้ไหม
เราจะขอพรจัดตรงจัดโต๊ะทำงานให้มันดีขึ้นได้ไหมคะ

อย่างแรกนะคะก็คือในเรื่องของของที่เอามาวางไว้บนโต๊ะ
บางคนชอบเอาพวกต้นไม้นะคะต้นไม้มงคลก็เป็นสิ่งที่ดี
หรือว่าต้นไม้ที่มันไม่มีใบแหลมไม่ใช่ต้นกระบองเพชรก็ถือว่าโอเค
บางคนเอาสัญลักษณ์ที่ดีเช่นพวกแมวกวักกวักโชคดี

แต่ของบางอย่างเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเหมาะสำหรับการวางบนโต๊ะ

กระจกบางคนเขาคิดว่าวางกระจกแล้วดี
ฉันเห็นสาววางกระจกบนโต๊ะทำงาน

บางคนเขาเอาไว้บีบสิวไง ว่ามันจะใช่

เอาไว้ส่องไว้ส่องดูสาวมันต้องมีนะ อ่านะคะ
จริงแล้วเนี่ยถามว่าไม่ควรวางบนโต๊ะเลยไหม

ก็คือวางแล้วอย่าให้เห็นสะท้อนตัวเรา

แปลว่าถ้าเรายังไม่ใช้เราหันกลับด้านก่อน

อย่าเอากระจกมาตั้งให้มันสะท้อนกับตัวเรา

มันเหมือนกับว่าออกไปหมดอะไรประมาณนั้น

ที่ทำงานห้องทำงานกับที่นอน ห้องนอน
มันต้องแยกกัน มันสบายนะ ทำงานบนที่นอนไม่ได้มันสบายนะคะ

เขาจะเน้นในเรื่องของความเป็นสัตว์เป็นส่วน

บางทีก็อรุมอร่วยเพราะว่าห้องเนี่ยมันจำกัด

อ่าใช่ค่ะแต่ว่าควรที่จะจัดเป็นสัตว์เป็นส่วนไม่ใช่ไป

นะคะเพราะว่าในทางฮวงจุ้ยเขาบอกว่าเหมือนกับว่า
เรื่องของการทำงาน กับเรื่องส่วนตัวมันตีกัน ค่ะ

และในทางปฏิบัติก็คือหลับครับ

คือจะไม่มีความสุขในเรื่องของการใช้ชีวิต
เพราะฉะนั้นแยกกันห้องนอนก็ที่นอน

จัดให้มันเข้าที่เข้าทางเป็นสัตว์เป็นส่วน

อันนี้เป็นเคล็ดลับที่ทุกราศีสามารถนำไปปรับใช้ได้

จะฝากถึงคุณผู้ชมบ้างไหมคะ

ลาบจากน้ำพักน้ำแรงเนี่ยสำคัญที่สุด

สู้แล้วกันช่วงนี้เป็นกำลังใจให้สำหรับทุกคน

ขอบคุณหมอไก่นะครับ